ติดตามดูที่ความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองกันหน่อยนะครับ
วันนี้มีการชุมนุมของกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง
ที่แรกคิดว่าจะยืดเยื้อไปถึงเที่ยงคืนแล้ว

นิดหน่อยสุดท้ายก็สลายไปนะฮะ
ซึ่งกลุ่มนี้เขามีการชุมนุมกันเคลื่อนออกจากธรรมศาสตร์
ที่บริเวณหน้ากองบัญชาการกองทัพบก
เรียกร้องให้มีการเลือกตั้งในปีนี้เลย

กลุ่มคนอยากเลือกตั้งและกลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตยครับ
นำโดยนายศิรวิทย์เสมรีที่วัดหรือว่าจัดนิว

หลายร้อยคนก็เดินรวมตัวกันที่สนามฟุตบอลภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์

คือให้รัฐบาลจัดการเลือกตั้งในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อย
พร้อมยุบคอสชให้เหลือเพียงรัฐบาลรักษาการ
เพื่อสร้างหลักประกันว่าจะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นจริง
และสุดท้ายคือให้กองทัพหยุดสนับสนุนคอสชด้วย
อันนี้เป็นสามข้อที่เขายื่นมา
ก่อนจะเดินเท้าเคลื่อนขบวนไปยังกองทัพบกที่ถนนราชดำเนินนะฮะ
ซึ่งตลอดเส้นทางก็มีการกระทบกระทั่งกันระหว่างตำรวจกับกลุ่มผู้ชมนุมเล็กน้อย
เนื่องจากว่าตำรวจพยายามให้กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นเดินบนทางเท้า
เพื่อไม่ให้กิดขวางการจราจรรถมันติด
แต่ว่าบางส่วนคือด้วยความที่คนมาเยอะนะ
ก็ลงไปเดินบนถนนทำให้เขามีการยื้อยุดกันกระทั่งกัน
กระทบกระทั่งกันบ้างถึงบริเวณที่บริเวณแยกจบรอ
ตำรวจก็ตรึงกำลังไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นเข้าไปถึงบริเวณด้านหน้ากองทัพบก
แต่ว่ากลุ่มผู้ชุมนุมนั้นฝ่าด่านตำรวจและรั้วเหล็กที่เป็นแนวกั้นไปได้
จนไปถึงหน้ากองทัพบกสักประมาณหนึ่งทุ่ม
ท่ามกลางตำรวจที่ตรึงกำลังดูแลความเรียบร้อยที่ก็จำนวนมากทีเดียว

ตรงนี้แหละให้แก่นำผลัดกันขึ้นไปปราศัยย้ำข้อเรียกร้องสามข้อ
นอกจากนี้ก็ยังมีการจุดทูปสามสิบหกดอก
แสดงสัญลักษณ์ในการขับไล่คอสช.
เอาไปปักเอาไว้ที่บริเวณหน้ากองทัพบก
พับกระดาษที่มีข้อความเรียกร้องเป็นรูปของเครื่องบิน
ปลาเข้าไปที่ด้านในนะฮะบอกอีกว่า
หากไม่ทำตามข้อเรียกร้องจะขับไล่กองทัพด้วยครับ
ไปฟังเสียงของแก่นนำหน่อยครับ
ทางนี้การชุมนุมน่าจะสลายในช่วงสองทุ่ม

คุณผู้ชมคุณผู้ชมฮะกลุ่มผู้ชมนุมก็ต่อร้องบอกว่า

ทำให้มันยืดออกไปสักหนึ่งชั่วโมง

แต่ตำรวจก็ยอมขยายให้จนปลาใสเสร็จ

ก็ตะโกนต่างฝ่ายต่างตะโกนในข้อความของตัวเอง

หากสามข้อเรียกร้องไม่ได้การตอบรับ
จะกลับมารวมตัวอีกครั้งห้าพฤษภาคม
ก่อนจะชุมนุมก่อนที่สุดท้ายจะมีการสลายการชุมนุมไป